เมื่อคืนนี้ใครที่ดูการแถลงข่าวนะครับ
หลังจากฟังผู้กำกับโจ้เขาสารภาพไปแล้ว
หลายคนก็เบนสายตาไปอืม
เบนสายตาไปที่สุภาพสตรีข้างๆของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หมวดไวกิ้งฮะ หมวดไวกิ้งคือตำรวจที่ถือโทรศัพท์ให้โฟนอินตอนนี้ครับ
ปรากฏว่าโอ้โหเปิดวาร์ปเธอต้องใช้คำนี้เปิดวาร์ปเธอเธอเก่งทีเดียวนะฮะ
พูดได้สามภาษาแล้วร้องเพลงเพราะซะด้วยนะครับ
ไม่เอาเรื่องนี้มา เปิดเผยด้วยเนี่ยเดี๋ยวข่าวไม่ครบนะครับ
เอาละฮะชาวเน็ตเขาตาดีเห็นตำรวจหญิงท่านนี้เนี่ยนั่งข้าง
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ท่านทำหน้าที่เอามือถือไปจอดที่ไมโครโฟนให้สื่อมวลชนได้
สักถามผู้กำกับโจ้ ชาวเน็ตต่างแซวครับ
ในความน่ารักของตำรวจหญิงท่านนี้นะฮะเรียกได้ว่าสวยทะลุแมสออกมาเลยนะครับ
ตำรวจหญิงท่านนี้คือร้อยตำรวจโทยิงพัทรสยาเริกรัฐหรือว่าหมวดไวกิ้ง
เป็นตำรวจติดตามพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
คุณผู้ชมครับหมวดไวกิ้งจบนักเรียนในร้อยรุ่นเจ็ดสิบสอง
มีความสามารถพูดได้สามภาษาคือไทยอังกฤษและก็จีน
แล้วก็ยังได้ทุนไปเรียนที่ไต้หวันอีกด้วย
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะแหมมีความสามารถเรื่องร้องเพลงด้วย
หมวดบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะมีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้
ที่ทำไปเพราะอยากให้งานราบรื่นเท่านั้น
ส่วนที่มาที่มาเป็นตำรวจนะครับ
เพราะว่าตอนเด็กชอบกิจกรรมที่ท้าทายบูบู
และมองว่าตำรวจหญิงเป็นอะไรที่เท่มาก
จึงตัดสินใจมาทางนี้
ส่วนคำถามที่หนุ่มหลายคนอยากรู้นะครับ
หมดไวกิ้งมีหวานใจหรือยังนะฮะ

คือก็เป็นช่วงที่จะสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้มันค่อนข้างกระชั้นชิดค่ะ
ระยะเวลามันค่อนข้างจำกัดทางเราก็เลย
ไม่สามารถหาเทคโนโลยีอื่นใด
ก็เลยต้องเป็นวิธีนี้ไปก่อนค่ะ
ก็ตกใจตกใจเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะอะไรขนาดนั้น เพราะเราก็ทำตามหน้าที่
ตามปกติอะเพราะว่าพอมันติดขัดหรืออะไร เราก็อยากจะให้มันราบรื่นไป
วันนี้นักข่าวเรายุ่งหมดหรือไงฮะ
เพราะว่าคนที่อยู่มุมจอด้านขวาด้านล่าง
คือคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับ
แล้วคุณนัทพงศ์คะถ้าขยายมุมได้เห็นรอบรอบจอที่เราสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ ครับ
หนุ่มนี่เดินป้วนเปี้ยนไปมาไปหมดเต็มไปหมดเลยนะคะ

มิน่า ล่ะผมไม่ได้ขึ้นไป นี่ค่ะ

อยากดูเต็มต้องไปรอดูในไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
อันนั้นเจาะลึกหลายคำถามเลยนะคะ